สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายเท่าสดการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด
ซึ่งเป็นเส้นทางสู่โอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
ทีมชาติไทยจะเจอกับอีรานนะครับ
ติดตามความพร้อมได้จากคุณมนุชาเจอมูล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ

รอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก
จัดขึ้นที่สนามโรงเรียนกาลสินพิทยาสรรจังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งการแข่งขันเป็นระบบทีมชุด
คู่เอกเมื่อวานนี้ประเภททีมชายอิหร่านพบกับไต้หวัน
ซึ่งคู่แรกทีมอิราณหนึ่งสวมชุดสีแดง
ชนะทีมไต้หวันหนึ่งไปสองต่อศูนย์เซต
ต่อด้วยทีมอิราณสองในชุดน้ำเงิน
ก็ชนะทีมไต้หวันสองไปอีกสองต่อศูนย์เซต
ทำให้อิราณชนะ สองต่อศูนย์ ทีม
เข้ารอบรองชนะเลิศมาพบกับทีมชาติไทย
ที่ได้บายรอบแรกในฐานะทีมวางอันดับหนึ่ง

หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายหาดชายทีมชาติไทย
ยอมรับว่าอิหร่านเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แต่มั่นใจว่าไทยจะรับมือได้
ซึ่งทีมไทยหนึ่งได้แก่ประทีปสุขโต

ก็เรามีโอกาสที่จะชนะได้

ทีมหนึ่งของเรากับของเขาเนี่ย

ก็คือห้าสิบห้าสิบนะครับณ

ผมก็คิดว่าเราเป็นต่ออยู่นิดหน่อย
เรื่องของความสดของเราแล้วก็ประสบการณ์ของเด็กที่มีความมุ่งมั่น
ก็เชิญพี่น้องชาวอีสานเฮาด้วยครับ อยู่พื้นที่ใกล้เคียง
อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับถ้าใครว่างๆก็เชิญมาชมมาเชียร์กันได้นะครับ
ผู้ใดมาบ่ได้บ่ว่างกะทางทีวีช่องไทยรัฐทีวีครับ
เชิญชมเชิญเชียร์ให้กำลังใจพวกผมเลยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะครับ
ไทยจะได้สิทธิ์ไปลุยรอบคัดเลือกโอลิมปิกสนามสุดท้ายที่ออสเตรเลียในเดือนหน้าทันที
เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะคะ
แฟนวอเล็กบอลชายหาดสามารถรอเกาะติดเชียร์ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
ซึ่งจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์